ใช่ไหม กีฬาแปลกๆก็มี นอกจากพวกเหล่านักกีฬากองเชียร์ ครับครับ

ภาพ เวลาไปถ่ายอะ อารมณ์อารมณ์นะอารมณ์
อาจจะมีลูกบอลลอยมาปั้งใส่อะไรอย่าง เงี้ย อ๋อเห รอ
ใช่ไหมไปดูกัน เลยกับช่วง ได้ได้ ได้ เฮ้ย ป่วนสนาม ป่วนสนาม เอาละครับงานนี้ผมบอกได้เลยนะครับเตรียมเตรียมนิดนึง
วอร์มปาก โหนกแก้มเหรอฮะ จมูกเหรอฮะ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช

ขากรรไกรสิครับคุณ
ตอนนี้ต้องบริหารขากรรไกรให้ดีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไร
ตลกตลกแล้วก็แบบอะไรที่คลื้นเครงมาเสิร์ฟหน้าจอกันเลยทีเดียว

แต่ว่าทีนี้เนี่ยก่อนที่จะไปลุยกันเรื่องฮาๆเนี่ยอยากให้ได้ข้อมูลความรู้กันก่อน
ครับ บางทีเวลาเราดูเนี่ยหลายคนอย่างผมเนี่ยอาจจะเข้าใจไม่ลึกซึ้ง ถึงว่าฟุตซอลนะครับกับฟุตบอลเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ครับ

แต่ว่าฟุตซอลเนี่ยเล่นแค่ห้าคนฝั่งละห้าคน
แล้วก็สนามเล็กกว่า ลูกฟุตบอลอันนี้อันนี้
ที่สำคัญเนี่ยเขาเล่นครึ่งละ ยี่สิบ นาที แล้วก็จับเวลาเหมือนบาสเกตบอล
อย่าลืมนะครับ ฟุตซอลเค็มแต่ดี

กับฟุตซอลให้ชมเลยครับ
ถ้าพูดถึงกีฬาสิ่งที่ตามมาติดติดก็ต้องนี่เลย

ผู้สร้างสีสันและกำลังใจให้กับนักกีฬา
และวันนี้เราก็บุกไปกันที่สนามฟุตซอล
ขอดูลีลากองเชียร์หน่อยสิว่าจะมันกันขนาดไหน

เริ่มที่ทีมบางกอกซิตี้
ที่รวมพลจุดพลุตีกลองร้องเล่นเต้น

แม่เกือบเข้าใจผิด
คิดว่ากำลังก่อม็อบกันอยู่เชียว

หนึ่งในกองเชียร์ก็ขอถวายตัวและหัวใจ
ยอมให้ละเลงสีทั่วหน้าและทั่วตัวเลย

ถึงโดนตบหัวแบบนี้

เรื่องของกีฬามันไม่จำกัดเพศและวัยจริงๆครับ

ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อ

ผ่านไปแล้วสำหรับสาวเอวพลิ้ว
มาที่หนุ่มเอวพริ้วกันบ้าง
ไม่รู้ว่าพี่เขาจะพลิ้วกันไปไหน
เห็นแล้วอยากไปทะเลขึ้นมาเชียว
ต้องขอกลับไปซ้อมเชียร์กันก่อนเดี๋ยวลีลาจะสู้ไม่ได้ล่ะครับ
พลิ้วมากอะ มีความ พลิ้วเราเราแอบมี แล้วแต่ ท่านะแล้ว แต่ท่าคนนะ
แบบกระเพื่อมเบา ไอ้ไอ้กระเพื่อมไม่เท่าไหร่นะ ไอ้พี่คนที่ตอนเนี้ยไอ้ที่ทาสี ฮะ
ล้างออกหรือยัง ยังเลยครับตอนนี้ไอ้แล้วสมองเสื่อมไปแล้วโดนเพื่อนตบไปประมาณร้อยกว่าครั้ง

คือคือถ้าอยู่ในอารมณ์นั้นมันต้องประมาณนี้เลย
คือต้องใส่เต็มที่เลย ไหนพี่ถ้าพี่หอยอยู่ในอารมณ์นั้นเป็นยังไงคะ
ยิงครับแล้วครับถอยครับโอ้ โอ้โหนี่ ไม่ ธรรมดาไม่ธรรมดา อันนี้ นี่ นี่ สู้ได้สู้ได้ สู้ได้เอาอีกเอาอีกเอาอีกย่อลง ย่อลง ย่อลงย่อ มันสายย่อไม่ไหววะเนี่ยเสียงดังกรอบ

ขยับเข้ามาในสนามเลยดีกว่า

จะไม่ใช่รูปร่างหน้าตา เป็นเรื่องของความสา ครับ
มากเป็นเรื่องของการยิงประตู ยิงประตูสวย สวยด้วย
แต่นี่ไม่ธรรมดาทำให้เราต้องลุ้นมากกว่าการยิงประ
ทั่วไป ชมกันเลยไหม เหรอ พลาดเหรอ ภาษาทางศัพท์วัยรุ่นเขาเรียกว่า วืด มีวืดด้วยมีวืด แล้วสวยด้วยวืดด้วยเดี๋ยวเราไปดู ไม่รู้ ไปดูเลยไหม เป็นยังไงเชิญครับ ช่วงป่วนสนามในวันนี้
เราขอกระชากฟิลไปดูลีลาสุดวืด
ใช่แล้วสุดวืดกันบ้าง
ลูกไหนบ้างชมกันเลย
และทีมสมุทรสาครไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
ราชสีมาวีวันกลัวน้อยหน้า
เรื่องข้อแข็งนี่ยอมกันไม่ได้จริง
ธีรพงษ์ทีมสมุทรสาครก็เลยจัดไปยาวๆแบบนี้แบบ
ฮู้ฮู้ปารีสไกลพอแล้วนะ

เขาว่ากันว่าฆ่าได้ยามไม่ได้
เมื่อธีรพงศ์ไปปารีสแล้ว
กีรติแห่งทีมราชศรีมาวีวันก็คงไม่ยอมน้อยหน้า

เอาหนึ่งสองสามย่าโมออกศึก
มาต่อกันที่แมทข้อร้อยแรงม้ากันบ้าง
กับการเจอกันระหว่างสมุทรสาครและราชนาวี
ร้อยแรงม้าขนาดไหน ถามใจอนุชาทีม
สมุทรสาครดูละกัน
โอ้โห ลูกสุดท้ายนี่เรียกได้ว่า

ไปดีกว่าครับ
หลอดไฟแตกเลย ตายแล้ว เรื่องนี้

ใครสงสัยว่าลูกนั้นมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อยากลองดูมั่งอะว่าเราเราจะสามารถ โชว์ลี คือคือ

ไม่คือคือจะจะทำให้ดูว่าเฮ้ยอยากอยากรู้ความรู้สึกจริงๆ

แต่ก่อนไปผมมีเรื่องตลกเกี่ยวกับฟุตบอลมาให้ดูกัน

ตอนซ้อมเมื่อกี้ได้ไม่เท่านี้นะเนี่ย

เนื่องจากว่าเราไม่อยากให้น้องพิชชี่ต้องเหนื่อยมาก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

เอาจริงใช่ไหม โอ้โหจริงเหรอ เอาจริง แล้ว อ่า

เรื่องแบบนี้เราอยู่แล้ว

ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะเตะให้ฟุตบอลเนี่ยนะฮะ
ไปกระทบฟันแล้วก็กลับเข้าไป

ประหยัดตังค์นะ

ต่อไปจะเป็นลูกที่เปิดจากทางด้านกลับซ้ายเข้ามา

โอ้ยส่งมาส่งมานี่ดูดูพี่ดูพี่นี่

ด้วยการตั้งชื่อลูกยิงลูกนี้ให้กับพี่หอย
พร้อมทายผลกันเข้ามาว่าจะเข้าหรือไม่เข้า
หากทายถูกและชื่อลูกยิงนั้นกวนโดนใจพี่หอย

เสื้อยืดจากทางรายการจำนวน สาม รางวัล

ภาษามอนเขาเรียกว่าว่าว
ภาษาอีสานก็เรียกว่า ว้าว

ว้าวว้าวว้าว

วันนี้นะครับผมขอเสนอคำว่า

มีอารมณ์ครับ ลูกปองศักดิ์มีอารมณ์ลูก ลูกออฟไซด์ ถูก นะฮะ วันละคำวันละคำ เอาซ้ายเอาซ้ายปองศักดิ์มีอารมณ์ ลูกออฟ ซ้าย แต่ว่าวันหลังต้องต้องคิดให้ทันนะ ลูกออฟไซด์โอ้ยคิดไม่ทันอะ
และช่วงหน้านะฮะผมบอกได้เลยนะครับว่า

ผมจะมีหน้าที่อะไรแบบ
ไม่อยากจะบอกเลยว่าผมถนัดสุดเลย